ต่อไปจะพาไปดูนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนเจริญกรุง

เหตุการณ์นี้เป็นการทะเลาะกันค่ะระหว่างคนขับรถเมย์นะคะ
ไปขับรถไปเฉียวไปชนกันเนี่ยแล้วก็ลงมาทะเลาะกันกลางถนนเลย
ระหว่างคนขับรถเมย์กับกระเป๋ารถเมย์
ทั้งสองคนนี้อยู่สายเดียวกันนะคะ เป็นปอสายหกค่ะ
แต่ว่าทะเลาะกันลั่นถนนเจริญนครเลยทีเดียว ไปชมคลิปกันดีกว่าค่ะ ครับ
ใส่ไว้
ไม่อยากแต่งไห้เงะ
ไม่ต้องสนใจหรอก
ก่อนแล้วก็ขับมามา

ยาไม่สนใจหรอก
เฮ้งหายลวงไปหมดแน่เนี่ย
ทางตอนนี้
โหทางตอนนี้
มีตอนถือ อืมครับก็รถเมล์สายเดียวกันแท้ๆ คน ขับกับกระเป๋าทั้งสองคันก็รู้จักกันแต่ว่า ตอนต้นของบทสนทนาเห็นไหม อย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาก่อเหตุอืม ค่ะ คุณ อะฮะ
ต้องบอกแบบนี้ว่ารถเมษายเดียวกันก็จริงแต่เขาเป็นคนละบริษัทนะคะ
คันหนึ่งบริษัทเสวกฉัดจำกัดอีกคันหนึ่งบริษัทศรีสวัสดิ์ยนต์กิจจำกัด
อยู่กันคนละที่แล้วก็ทะเลาะกันเสียงดังแบบนี้นะคะ
เขามีปากเสียงกันพักใหญ่นานทีเดียว
แล้วสรุปตำรวจก็คือเข้าไประงับเหตุ
ก็เลยเลิกลาแล้วก็แยกย้ายกันไปค่ะ
ก็บอกว่าพนักงานขับรถเมคันหน้า

ขับรถเมย์ไปตามเส้นทางถนนเจริญนคร

อันนี้ไปตามภาพมาแต่ละจุดละจุดเลยนะ
พอขับมาปุ๊บเข้าเลนหนึ่งซ้ายสุด
เพื่อจะจอดส่งผู้โดยสารที่ป้ายวัดสุวรรณ

สังเกตเห็นเอ๊ะรถเมย์ปอสายหกคู่กรณี

จากนั้นในก้านเปิดไฟเลี้ยวขวา

เพื่อที่จะขอทางรถเมย์ปอสายหกคู่กรณี
ก่อนจะออกตัวเดินรถมุ่งหน้าขึ้นสะพาน
ห่างจากป้ายไปสักร้อยเมตรได้
ทีนี้มองไปกระจกฝั่งขวาอีกรอบนึง

คือเอาง่ายจี้ตูดกันมา

เพราะว่าอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของ

คันหลังจะแซงคันหน้าก็ตบไฟขวาออกเลย

ก็เลยทำให้รถเสียหายกันไปทั้งสองคันเลยเนี่ยนะคะ

ว่าพนักงานอย่างที่บอกไปว่า
อยู่ รถเมล์สายเดียวกัน

ก่อนหน้านี้นะคะไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน

ตำรวจก็นำตัวทั้งคู่ไปเจรจา
ตามไปชนเขาเนี่ยก็ไม่ยอมรับ ตำรวจเค้นสอบเลยจนยอมรับว่าจงใจขับรถชนท้าย รถเมล์คันหน้าจริงๆ อืม ครับ อ๋อตอนแรกอะคนขับรถคันหลังก็บอกว่า อ้าว นั่นเบรกกระทันหัน นะ
ก็เลยชนท้ายแต่สุดท้ายก็บอกตั้งใจชน

เพราะว่าตำรวจเจรจายุติความขัดแย้งนี้ไปได้
แต่อย่างไรก็ตามนะคะวันจันทร์แปดมกราคมเก้าโมง
ขอสมกจะเรียกทั้งสองคนมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ด้วย

อยู่บนรถก็สี่สิบห้าสิบคนแล้วก็มาเกิดเหตุแบบนี้นะคะ